เริ่มต้นด้วยเรื่องอาถรรพ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทอง
จริงแล้วประเด็นข่าวนี้เราเคยนำเสนอแล้วแหละ

ต้นโพก็ดีสาลาก็ดีไปอยู่กลางถนน

แต่หลังจากนั้นก็มีการตัดถนนผ่าน
คุณคะคุณจุธารัฐไม่มีใครกล้าไปทุบทิ้ง
กล้าไปทำร้ายและทำลาย
สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ทั้งต้นโพก็ดีสาลาต่างก็ดีค่ะ
ก็เลยตัดถนนอ้อมเลยค่ะ

มีเรื่องอาถรรพ์ค่ะทั้งเสียงเด็กหัวเราะ
ทั้งคนไปเห็นว่ามีคนห้อยหัวมาจากต้นโพ
เห็นงูขนาดใหญ่
คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันนะคะนี่คือต้นโพออาถรรพ์
ที่ตั้งของพุทธสถานวัดแจ้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลชัยภูมิ

คือต้องบอกว่าสมัยก่อนตรงนี้เนี่ยคือที่ตั้งของวัดชายภูมิ
แต่หลังจากที่วัดเนี่ยย้ายไปสร้างวัดใหม่ที่ชายแม่น้ำเจ้าพระยา
ห่างจากจุดนี้ไปสักประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร
พอย้ายวัดไปนะคะก็เลยทำให้บริเวณนี้กลายเป็นป่ารกทึบ
มีต้นโพขึ้นสูงเด่นเป็นตรงานอยู่นะคะ
ลักษณะแบบนี้ของต้นโพนับร้อยปีแล้วนะคะ
เป็นที่ร่ำลือจากชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ผีดุมากผีดุมาก
และก็ยังเป็นที่อยู่ของเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
และมีบริวารเป็นงูเยอะมากที่อาศัยอยู่โคนต้นโพ
ต่อมาค่ะอย่างที่บอกไปมีการตัดถนนผ่านเส้นนี้
แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะไปตัดต้นโพที่ขวางอยู่
เพราะอะไรเพราะมันมีเรื่องเล่าและเกิดขึ้นจริง
ช่างที่ทำถนนพยายามจะตัดต้นโพแล้วนะคุณจุธารัตน์คุณผู้ชมค่ะ
แต่ปรากฏว่าบางรายไม่พิการก็เสียชีวิต

ถูกต้องก็เลยทำให้จำเป็นจำใจและจำยอมต้องตัดถนนอ้อมแบบนี้ค่ะ
บริเวณนี้ก็เลยกลายเป็นเกาะกลางถนน
ปกติเราได้เห็นเกาะกลางถนนเป็นต้นไม้ถูกไหมคะเป็นพุ่มไม้เป็นขดลวดต่าง
ที่ด่านเป็นรูปสัตว์แต่นี้ที่อ่างทองไม่ใช่ค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพูดคุยกับ
คุณชวีอยู่เบิกอายุหกสิบสองปีซึ่งก็เป็นชาวบ้านนี่แหละ
ชาวบ้านคุณชวีเนี่ยบอกว่า เคยเห็นเจ้าแม่เกล็ดแก้วกับตาตัวเองเลย
สมัยยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยตอนนั้นอายุสิบสามปี
ปัจจุบันคุณชวีอายุหกสิบสองปีผ่านมาแล้วสี่สิบเก้าปี
ย้อนกลับไปสี่สิบเก้าปีเห็นเจ้าแม่เกร็ดแก้วอะค่ะ
คุณชวีเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือจะออกมาตัดใบตอง
แล้วก็มองเห็นงูตัวใหญ่ใหญ่มากถึงมากที่สุด
สีดำขนาดเท่าต้นตานคุณคิดดูต้นตานนะ
ต้นตานนี้ต้นใหญ่นะคะ
คุณชวีบอกว่าเห็นงูเนี่ยเลื้อยออกมาจากต้นโพ
หางอยู่ที่ต้นโพแต่หัวไปอยู่ที่คลอง
โอ้โห หลายเมตรนะคะหลักร้อยเมตรนะ
ส่วนตัวเธอนั้นเชื่อสนิทใจเลยว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยไอ้งูตัวใหญ่เบอร์เริ่มเนี่ย
นั่นคือเจ้าแม่เกร็ดแก้วที่อาศัยอยู่ตรงนี้
ซึ่งบริเวณต้นโพเนี่ยชาวบ้านเห็นงูเป็นประจำเลยค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าไอ้งูตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่บริเวณโคนต้นโพเนี่ย
นี่คือบริวารของเจ้าแม่เกร็ดแก้ว
นางสาวชวีเขายังเล่าด้วยว่าบอกว่าเดิมทีค่ะ
รอบต้นโพนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม

ในอดีตชาวบ้านเขาก็มีการเอาศพเด็กมาฝังไว้ตรงบริเวณนี้อีกด้วย นะ นี่
ฟังเสียงของคุณชวีกันหน่อยค่ะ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
แล้วเจอคนห้อยหัวลงมาจากกิ่งต้นโพ คนขับรถเป็นยังไงตกอกตกใจเสียหลักล้มบาดเจ็บกันมาแล้ว
อืมก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
นะเห็นบอกว่าได้ยินเสียงเด็กหัวเราะนะกลางค่ำกลางคืน